เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไม่เอาจะพูดท่านี้แล้ว
ไตล์คุณผู้ชมเนอะถ้าอยากรู้ว่าเต้นเบาหรือเต้นแรง
ฉันก็อยากรู้ส่งไลน์มาบอกหน่อย คุยกันหน่อยมาคุยกันในไลน์
เมื่อกี้ก็เห็นคุณผู้ชมทักทายเรากันมาแล้ว
แล้วนอกจากนี้มีแอบถามมาเกี่ยวกับโปรแกรม
วอเล็กบอลหญิงยูสิบเก้าปีที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ

เดี๋ยวบอกกันหน่อยวันนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบ
นาทีเกือบสี่โมง ไปติดตามกันได้ ใช่แล้ว
เป็นการพบกันระหว่างจีนกับคาซักสถานนะครับ

แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวติดตามข่าวสนุกกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าอัศจรรย์มาก

ที่จังหวัดเชียงใหม่จนแบบเรื่องชื่อมากคุณผู้ชม
ตอนนี้มีการโพสต์ลงโซเชียลเยอะมาก
ไม่ต้องไปถึงอเมริกานะ ไม่ต้องไปถึงอเมริกาแล้ว

เอออเมริกาไม่ต้องไปเลย
สวยไหมอันนี้ให้ดูภาพมุมกว้างก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ
เรียกได้ว่าแค่เอ่ยชื่อผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวต้องรู้จัก
และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอ๋อที่นี่เลย
บอกได้เลยว่าที่นี่นะคะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในตอนนี้เลยนะคะ
เพราะว่าบังเอิญคุณค่ะแนวคันดินที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
แล้วก็เกิดจากการกัดซ่อของกระแสน้ำตามธรรมชาติ
โอ้โหนี่โดดลงไปตุ้มตั้มเลยนะ
คือมีกิจกรรมแอคทิวิตี้ให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ

โดยเฉพาะทะเลสาบสีเขียวมรกฏอันกว้างใหญ่เกือบสามสิบไร่แห่งนี้
ั่วยวนใจสาวที่รักการท่องเที่ยวมาก

แต่ก็ต้องเดี๋ยวถอดเสื้อผ้าเลยเหรอ?
ถอดเสื้อผ้าแล้วก็หยิบบิกินี่มาใส่
ไม่ได้ถอดเฉยต้องใส่ทับด้วยนะคะ

ต้องรีบไปดู ไปดูแกรนแคนยอน
ไปดูผู้หญิงนี่แหละ
บรรยากาศที่นี่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นธรรมชาติของคันดินสูงเกือบสิบห้าเมตรนะคะ
และทะเลสาบที่เกิดขึ้นหลังจากการถูกขุดหน้าดินออกไป
จนเวลาเนี่ยล่วงเลยแล้วก็กลายเป็นแอ่งน้ำธรรมชาติอย่างที่เห็นกันอยู่นะคะ
จากนี้ยังมีกิจกรรมคลายร้อนยอดนิยมด้วยการกระโดดน้ำ
จากคันดินสูงเทียบเท่าตึกสามชั้น
แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องของความอันตราย
เป็นการท้าทายความกล้าหรือว่าจะเป็นกิจกรรมพายเรือล่องแพร่
รวมถึงร้านอาหารริมแอ่งน้ำที่นี่เขาก็มีบริการเพียบเลย
และที่สำคัญนี่แหละค่ะสำหรับผู้ที่ว่ายน้ำไม่แข็งแรง
เขามีบริการให้เช่าเสื้อชูชีพหมวกกันน็อกห่วงยางแล้วก็เรือยาง
เพื่อความปลอดภัยระหว่างเล่นน้ำนะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยบางแอ่งน้ำเขาว่ากันว่ามีความลึกมากถึงห้าสิบเมตรเลยทีเดียว

ใช่แล้วเราต้องรู้ตัวเราว่าเราว่ายน้ำแข็งหรือเปล่านะ
เอาเป็นว่าใครที่มีความสนใจอยากจะไปเที่ยวชมกล้าท้าลองก็มากันเลยที่นี่
แต่ที่สำคัญเลยต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยกันด้วย

เมื่อกี้เห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีพวกเสื้อชูชีพ ห่วงยาง ใช่ น็อกแพยางเรือยางให้เช่า
ครับแต่สำหรับผมนี่ไม่จำเป็น

ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่หรอกสิ่งที่พูดมาทั้งหมด

ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้เนี่ยก็มีของดีของอร่อยมาฝากครับ

จะพาไปดูของดีเมืองเลยนะครับเขาบอกว่าข้าวโพดตักหงายขายดิบขายดี

เป็นข้าวโพดที่รสชาติอร่อยด้วย

หากินยากนะครับไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังไง

นี่แหละครับตามที่เห็นในภาพนี้เลยน้องใบตองนี่เห็นไหม

นี่คือข้าวโพดตักหงายนะครับต้มสุกร้อนรอลูกค้าที่สัญจรผ่าน
ถนนบนด่านซ้าย บ้านโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
เขาก็แวะไปอุดหนุนกันนะครับ
ซึ่งนางสาวหนูนิดหุมอาจนะครับอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นแม่ค้าบอกว่าข้าวโพดตักหงายจะมีขายเฉพาะช่วงก่อนเข้าพรรษา
และจะหมดช่วงก่อนออกพรรษาครับ
รวมเวลาในประมาณสองเดือนเท่านั้นนะที่จะได้ลิ้มลองลิ้มชิมกัน

ใครที่ปีนี้ไม่ได้ทานอดใจรอปีหน้า
โอ้โหดูสิครับสีสันก็ไม่เหมือนข้าวโพดทั่วไปนะ
คล้ายกับข้าวโพดข้าวเหนียวที่มีเม็ดสีดำผสม
ใช่ครับ ผมว่ารสชาติมันก็จะออกหวาน

ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าแถวนั้นเขาจะสร้างเพลิงเล็กริมทางนะครับ
เพื่อนำข้าวโพดตักหงายไปวางขายขายถุงละแปดฝัก
ราคายี่สิบบาทเท่านั้นย่อมเยาว์มาก

หากซื้อ สาม ถุงครับ แม่ค้าใจดีขายให้ในราคาเพียง ห้าสิบ บาท
ถูกไหมล่ะส่วนใครต้องการซื้อแบบดิบไปต้มเอง
ก็ขายถุงละหกสิบฝักราคาหนึ่งร้อยบาท

สร้างรายได้นะครับเขาสร้างรายได้ได้ดีเลยทีเดียว
วันละ สี่พันถึงห้าพัน บาทนะโอ้โหนางสาวหนูนิดบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยขายข้าวโพดตักหงายเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะครับ
ประมาณ สองหมื่นสามพัน ฝักต่อวัน
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ เป็นไร่เลยนะปลูกกันเป็นไร่ข้าวโพด
ขายกันแบบหมดไร่เลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอบอกว่า
มันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
ปีนี้อาจจะเพิ่มผลผลิตขึ้นอีกนะเพื่อที่จะนำมาขายให้กับลูกค้า
สำหรับข้าวโพดตักหงายนะครับเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์พื้นเมืองครับ
ที่มีแห่งเดียวที่จังหวัดเลยมีลักษณะเด่นก็คือ
เล็ดสีม่วงและสีขาวกลิ่นหอมเหนียวนุ่มอร่อยเคี้ยวไม่ติดฟันนะครับ
ฝักจะไม่ใหญ่เหมือนข้าวโพดทั่วไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
ซึ่งก็ยังบอกว่ายิ่งกินก็ยิ่งเพลินครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะชาวบ้านจะปลูกก่อนช่วงล่วงหน้า สองถึงสาม เดือนนะครับ
เพราะว่าได้กำไรน้อยกว่าการไปปลูกเองนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ดีนะ
อันนี้เขามีการใส่ใบเตยเข้าไปต้มด้วยคุณ

ทานเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้แค่รสชาติอย่างเดียวมันมีความหอมด้วย
ฉันอยากลองทานเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวนั้นก็รีบไปลองทานกันดู
ว่าจะทันหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่ามีขายกันแค่สองเดือนเท่านั้น

อีกหนึ่งรายได้เสริมของเหล่าบรรดาเกษตรกรแถวนั้น
แล้วในช่วงนี้ผมมีอีกหนึ่งรายได้เสริมดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม
เห็นว่ารายได้เสริมนี้ทำไปทำมารายได้เยอะกว่ารายได้หลักอีก
จริงหรือเปล่าคะ เผลอๆนี่ลาออกจากงานหลักแล้วมาทำ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งเอาสองอย่างก็ได้เป็นการเลี้ยงกุ้งล็อบสเตอร์น้ำจืด
ครับคุณผู้ชม ครับที่ จังหวัดนครปฐมไปดูกันหน่อยว่าน่าสนใจขนาดไหนครับเห รอค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่ง

สนใจมากกับการเลี้ยงกุ้งครับ
เขาว่ากันว่าสามารถสร้างรายได้ต่อเดือนเนี่ย

ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญ

การเลี้ยงแล้วก็การดูแลเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ
ตอนนี้อยู่กับผมนะครับสวัสดีครับพี่โน๊ตครับ

ที่มาที่ไปของการเลี้ยงกุ้งเนี่ย

คือเดิมทีเนี่ยผมผมทำงานเป็นพนักงานธนาคาร
ครับ เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอยู่นะครับ ครับ
ก็จะรู้จักกับลูกค้า หลายๆท่านที่ที่เป็นเกษตรกรนะครับอืม

กุ้งตัวนี้เป็นกุ้งที่ในหลวงท่านทรง ให้ ให้กับ โครงการหลวง

เลี้ยงเพื่อที่ให้เกษตรกรที่นู่น ได้ทำมาหากินกัน ครับ

ก็เลยนำไอเดียนี้มาลองทำดู

เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เรามีตั้งหลายบ่อเนี่ย

รายได้ดีครับ บางเดือนก็แซงรายได้ประจำไปแล้ว
เพราะฉะนั้นช่วยบอกเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงหน่อยครับ
ว่ามันต้องเริ่มต้นยังไงแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงยังไงครับ
ได้ครับอ่ากุ้งตัวนี้นะครับ ก็คือกุ้งกล้ามแดงเนาะ อ่า ครับ อ่า
กุ้งกล้ามแดงเนี่ยจะมีมีหลายไซส์หลาย ขนาดครับ
แล้วก็ มีลักษณะเด่นของมันเนี่ย
ก็คือตัวผู้จะมีก้ามสีแดงๆ นะครับ ครับ
จะมีขนาดขนาดโตสุดเนี่ยได้ถึง แปด นิ้ว

ความใหญ่ของมันเนี่ยต้องใช้เวลาเลี้ยงนานขนาดไหนครับ
ในส่วนของถ้าจะเลี้ยงให้ได้ใหญ่ถึง แปด นิ้วเนี่ย

การเลี้ยงเนี่ยมันมีความยากง่ายยังไง
ความยากง่ายของการเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงนะครับครับ
เริ่มแรกเลยเนี่ย ค่าน้ำนะครับ
ค่าน้ำจะมีผลต่อตัวกุ้งโดยตรง
จะอยู่ที่ระหว่าง เจ็ด กว่าๆถึง แปด ครับ
ช่วงนี้ก็จะสามารถที่จะเลี้ยงกุ้งได้ นะครับ อืม
เรื่องของเจ้ากุ้งที่เลี้ยงสำหรับสวยงามกันหน่อย

มีทั้งสีขาวสีแดงสีน้ำเงิน

มันเลี้ยงยังไงเพื่อให้มีสีแบบนั้นนะครับ เอ่อ
กุ้งที่ว่าที่ว่านี้เนาะ
ตามสภาพแวดล้อมที่เราเลี้ยง
บางตัวก็จะเป็นสีขาวเนื่องจากอาหารที่เราให้
นะครับบางตัวก็เป็นสีน้ำเงินเข้ม
เนื่องจากกินอาหารสดกินอะไรเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนสีตามนั้น
ท้ายหน่อยว่าใครที่อยากจะเลี้ยงกุ้งแบบเราเนี่ย

เริ่มแรกนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะเข้ามา

แนะนำว่าควรหนึ่งศึกษา เรื่องของกุ้งเนี่ยให้ให้ ครับ
ให้เยอะขึ้นนะครับให้เยอะซะหน่อย

รวมทั้งก่อนที่จะเริ่มนะครับ
แนะนำว่าควรวัดค่าน้ำ ของบ้านของตัวเองที่บ้านของตัวเอง
ว่าเหมาะสมไหม ถ้าเหมาะสมก็ลุยได้เลยครับอืม ครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูเจ้ากุ้งพวกนี้

คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์
ใครอยากทำตามก็ทำใครมีพื้นที่ใครสะดวกที่จะทำก็ทำ
คุณชนะบอกแล้วว่าจะไป จะไปขุดแล้วนะ เออขุดบ่อที่บ้านใช่ไหม โทรศัพท์เอาไว้ให้แล้วไปขุดบ่อ ยังยังยังเก็บไว้ก่อน
แต่ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้แล้วคุณผู้ชมที่สนใจก็โทรไปสอบถามกันได้

คือมีการบอกวิธีอย่างละเอียดเลยถ้าใครสนใจก็โทรกันไปได้นะคะคุณผู้ชม

ช่วงหน้ารับประกันว่าหิวตามอย่างแน่นอนของกินมารออยู่แล้วสักครู่เดียวค่ะ